ในช่วงการชุมนุมแถวย่านแยกดินแดงอนุสุรีชัยสมรภูมิ
ถ้าจำได้เนี่ยมีนายธนัดธนากิจอำนวยหรือว่าไฮโซลูกนัด

ก่อนหน้านี้เคยเป็นแนวร่วมกบสตอนนี้ออกมาชุมนุม
เพื่อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งนายก
มีอยู่วันหนึ่งเขาโดนลักษณะเหมือนกับ
แก๊สน้ำตาหรือว่ากระสุนยางเข้าไปตรงนี้ฮะ
ตอนที่กำลังคล้องแขนเดินขบวนจะไปบ้านพักของนายก
เข้าแถวแถวเบ้าตาขวาใช่ค่ะ
หลังจากเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ย
เมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาไฮโซลูกนัดได้โพสต์เฟซบุ๊ก
แจ้งข่าวบอกว่าตกลงเนี่ยคุณหมอบอกว่า
ตาข้างขวาของผมคงใช้งานไม่ได้แล้ว
คือตอนนี้รักษาอาการเบื้องต้นหายแล้ว
แต่ต้องรักษาต่อเนื่องไปอีกหลายเดือนด้วยกัน
แต่สุดท้ายคงใช้งานไม่ได้อีก
เมื่อวานนี้มีภาพที่ไฮโซลูกนัดเนี่ย
ไปร่วมกิจกรรมกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
เป็นลักษณะการเล่นกีฬาสีใช่ไหม

แต่ก็ยังมี ลักษณะของการป้องกันดวงตาข้างขวาเอาไว้
นี่นะฮะแต่เขายืนยันว่า
ตาข้างขวาเขาจะใช้งานไม่ได้อีกแล้ว

คุณศิระเจนจาคะสสกรุงเทพภักดิ์พลังประชารัฐ

บอกว่าการที่นายธนัด ไปร่วมชุมนุมแล้วก็บาดเจ็บที่ดวงตาขวา

คุณศิระบอกว่ามีข้อสงสัยว่าตาบอดจริงหรือไม่
และตนเนี่ยมีคลิปว่าสิ่งแปลกปลอมที่ลอยเข้ามา
ไม่ได้โดนตาของนายธนัด ทำให้ไม่เชื่อว่าตาบอด
เพราะจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีแพทย์ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการว่า

หากตาบอดจริงคงต้องใช้เวลารักษาตัว

อาจจะหมายถึงเมื่อวานไปกิจกรรมกีฬาสี
ดังนั้นคุณศิระบอกว่าขอให้ไฮโซลูกนัดเอาใบรับรองแพทย์ออกมาแสดง
ถ้าตาบอดจริงเดี๋ยวจะจ่ายเงินให้เลยหนึ่งล้านบาท
อย่าเอาแต่เลือดเข้าตาแล้วบอกว่าตาบอด

ฟังที่คุณศิระแถลงนะครับ แน่จริงนะเอาใบรับรองแพทย์มา เอาแพทย์มาแถลง ถ้าตาบอดจริงนะ ผมให้ล้านหนึ่ง นะ ถ้าไม่บอดจริงสาธุสาแช่งให้ตาบอด
อย่าเอาเรื่องแค่เลือดเข้าตา และไปบอกตาบอด หวังผลทางการเมือง ยุยงปลุกปั้นปลุกปั่น ให้ประชาชน ลุกขึ้นมา ชุมนุม ล่าสุดนะครับคุณธนัทนะฮะ
ไฮโซลูกนัดได้โพสต์เฟซบุ๊กนะครับทุกผู้ชมครับบอกถึงประเด็นนี้นะฮะ บอกว่าถ้า
ท่านศิระว่างวันไหนเนี่ยให้ไปพบกันที่โรงพยาบาลไหนก็ได้
ที่ท่านไว้ใจจะให้ตรวจอะไรก็เชิญครับ

จะไปแจกคนไร้บ้านคนละหนึ่งพันบาท
เดี๋ยวความดีความชอบเนี่ยยกให้ท่าน

ผมจะบริจาคให้เลยสิบล้านบาท
นี่นะฮะจากนั้นก็โพสต์อีกรอบหนึ่ง

จะส่งใบรับรองแพทย์ไปให้สสิระดู
คำถามคือส่งที่ไหนยังไง

คือถ้าฟังอย่างนี้ก็แสดงว่าคุณธนัทก็ยืนยันว่า

นี่นะฮะนี่ครับประเด็นนี้นะครับ ทีนี้ค่ะเรามาดู